ที่จังหวัดชนบุรีนะฮะมีเจ้าของควายเขาก็ปล่อยควายไปกินย่า
ตามทุ่งนาปล่อยไปเจ็ดตัวขากลับพาเขาเข้าไปนับดู
เอ๊ะทำไมมันได้แปดตัวนับยังไงก็แปดตัว
มันมีเพื่อนกลับมาตัวหนึ่งแต่ไม่ใช่ควายเอาไปดูซิมันเป็นตัวอะไร
กลับมาได้ยังไงก็ไม่รู้เหมือนกันเจ้าของก็ยืนงงงอยู่ คือนี่
กวางลูก มายังไงก็ไม่ทราบเหมือนกัน มาเป็นฝูงเดียวกับเขาเลย
ลักษณะจะเหงานะเออเหงานะจริงแล้วเขามีควายเจ็ดตัว
ก็ยืนแทะเล็มกินย่าอยู่ในที่ดินของนายสุวรรณโบราณดูเผินแล้วก็เป็นควายธรรมดานี่แหละ
แต่ที่ไม่ธรรมดาคือมันมีกวางโผล่มาหนึ่งตัวเป็นกวางขาสั้น
รวมกับฝูงควายเป็น กวาง เออ กวางเขาสั้น กวางเขาสั้นนะฮะคือเจ้าของควายเขาบอกว่าปกติแล้วเนี่ยก็จะปล่อยให้ควายกินหญ้าอยู่ในที่เนี้ยประมาณสักห้าสิบไร่ กวางอะไรนะ ขาสั้น เขาสั้น
ตกเย็นควายก็จะเดินกลับที่คอกเองมันก็รู้อยู่แล้วนะนะฮะพอเดินกลับไปนับเอ๊ะทำไมมันได้ตัวที่แปดกลับมา
มันมาจากไหนนับไปนับมาเอ้ามันมีกวางปนมาด้วยตอนแรกคือเห็นแต่ขาไง นับแต่ขาไปนะไม่รู้ว่ากวางมายังไง
ขณะที่ชาวบ้านก็บอกว่าคืนก่อนเนี่ยได้ยินเสียงเหมือนมีหมาเห่าเสียงดังก็คาดว่ากวางตัวนี้น่าจะหลงฝูงมาในหมู่บ้าน
แล้วก็มารวมกันกับฝูงควายก็ไม่มีเพื่อนอะเนอะตรงนี้มีคนมีฝูงอยู่ก็เข้าไปรวมกับเขาแล้วกัน
เห็นสี่ขาเหมือนกันก็คิดว่าเออมันก็ยังใกล้กันแหละ
เจ้าของควายก็เลยต้องประสานกู้ภัยไปหาเจ้าของหรือให้เจ้าหน้าที่ป่าไม้รับมันไปดูแลที่ปลอดภัย
เพราะเกรงว่าเดี๋ยวคนทำร้ายหรือว่าจับไปชำแหละเป็นอาหารป่าแบบผัดกงผัดกวางอะไรอย่างนี้นะ
พอเห็นแบบนี้แล้วก็แอบนึกถึงภาพยนตร์เวลาเขาทำภาพยนตร์เกี่ยวกับสัตว์มันคงคุยกันอะ
นายหลงมาจากไหนอะนายมาอยู่กับเราก่อนก็ได้